ชื่นชมมากเวลาที่ใครรู้สึกว่าตื่นเต้นกับการทำงานของตัวเอง

ชายคนนี้ก็เหมือนกันค่ะมีสาวคนหนึ่งเขาก็ไปจอดรถที่วัดหัวลำโพง
ตอนแรกเนี่ยซองแคบมากแต่ชายคนนี้เนี่ยเขาแบบเต็มที่
โบกจนจอดได้สำเร็จ และ ที่สำคัญลีลาประทับใจชาวเน็ตมากค่ะ ค่ะ
เบรกครับเบรกซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเท่านั้นมาช้าๆอย่ากระตุกนะโอเคเหลี่ยมได้แล้วซ้ายสุดอย่างเดียวโอเคเหลี่ยมรอบนี้ได้แล้วช้าๆอย่ากระตุกนะมามาพร้อมเบรกเหมือนเดิมนะครับมา
ต่อเนื่องมาเลยครับผมมาเลย
ต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ต่อเนื่องมาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมมันต้องใช้เหลี่ยมสุดเหลี่ยม
ช้าๆต่อเนื่องมาอย่ากระตุกนะเหมือนจูงมือเด็กเบา
เบาเก่งข้อเท้ามามาครับมาต่อเนื่องต่อเนื่องช้าๆดี
อยากทำดนตรีประกอบจังหวะมากเลยตอนนี้ ต่อเนื่องต่อเนื่อง
อย่ากระตุกนะ เหมือนจูงมือเด็กอะบอกด้วยนะ
ซ้ายเท่านั้นซ้ายหมดเท่านั้น คือรถที่อยู่ในคลิปเนี่ย
รถเขาขนาดใหญ่ นะคือใหญ่ แล้วถ้าเป็นดิฉันคงแบบถอดใจไม่จอดแล้วอะ ใหญ่
คือมันจอดยากนะ ตอนแรกคือคือผู้หญิงที่อ่าบันทึกคลิปนี้เนี่ย
เป็นลูกสาวคุณพ่อขับ ตอนแรกบอกว่าไม่ จอดละอืม
คือเปลี่ยนใจเพราะมันแคบมากแต่เจอชายคนนี้แหละ
ให้กำลังใจกันสุดฤทธิ์นะคะเป็นโค้ชตัวจริงเลยทีเดียว
อีกนิดอีกนิดนะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นสถานที่ที่คุณพ่อของเธอกำลังจะเข้าซอง
ในพื้นที่แคบวัดหัวลำโพงกรุงเทพนะคะสำเร็จในที่สุด
จนเธอเนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่าอยากแชร์ขอบคุณพี่พนักงานคุมที่จอดรถที่วัดหัวลำโพงวันนี้ค่ะ
แต่พี่พนักงานแกทุ่มทุนมากใจเย็นมากช่วยให้จอดได้นะคะ
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปล่าสุด สองแสนวิวแล้วค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม
ความสามารถในการโบกรถของชายหนุ่มคนนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะที่ส่วนหนึ่งก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะชายคนนี้อาจจะมีความชำนาญในเรื่องของการจอดรถยนต์ แต่อีกส่วนหนึ่งก็แซวขำๆว่าลีลาการโบกรถขนาดนี้เนี่ยไปพากแข่งเรือได้เลยนะคะ ด้านนางสาวทัชชาสุภมานพนะคะเจ้าของคลิป
บอกว่าคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ตอนแรกคุณพ่อของเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะจอดรถที่ตรงนั้น

แต่ชายคนนี้ก็สุดฤทธิ์นะคะเต็มที่มาก
สามารถแก้เหลี่ยมให้รถเข้าจอดได้
ซึ่งสุดท้ายก็จอดได้สำเร็จจริง ๆ นะคะ สังเกตดีๆตอนที่เขาถอยไปเนี่ยอื้อหือมันอีกนิดเดียวจริงๆจะ นับเพิ่งว่าเกือบเกือบไม่ถึ ใช่
ถึงเซนติเมตรนะคะเป็น มิลลิเมตร เลยทีเดียวใช่เขาใช้คำว่าแก้ เหลี่ยม ใช่ ยาวๆ อย่าก ระตุกด้วยนะอย่ากระตุก ยาวๆ เหมือนจูงมือเด็กค่อยๆเข้าตามา ถึง ใช่ รักในงานตัวเองแบบนี้ มุมมุมรถมุม รถแบบ ใช้คำว่าแก้เหลี่ยมใช่ไหมแล้วแบบเออแก้เหลี่ยมหักมุมให้แบบ จอดได้ ยากนะแล้ว ท่าเขาแบบว่าบิ้วมากอะ

ชายที่โบกรถในคลิปด้วยค่ะ
ชื่อว่านายนพดลนนยโสวัย สามสิบ ปี
เล่าว่าปกติทำงานด้านรถยนต์อยู่แล้ว
ให้บริการรถเช่าอู่ซ่อมรถแล้วก็สอนขับรถ
รวมไปถึงเป็นอาสาสมัครดูแลลานจอดรถที่วัดหัวลำโพงด้วย
ซึ่งจากในคลิปก็เห็นว่าเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ
ในเรื่องการเข้าใจเหลี่ยมมุมแล้วก็การช่างสังเกต
มีทักษะด้านรถยนต์จริงๆนะคะ